แน่นอนคืนคริสต์มาสก็จะมีการตกแต่งไฟที่สวยงาม
ใช่มีต้นไม้แล้วก็มีการประดับไฟตกแต่งกล่องของขวัญดวง
ถูกต้องมันมีตรงไหนบ้างเดี๋ยวพาไปปักหมุดกันก่อน
เริ่มที่แรกไปดูที่อารีคุณผู้ชมใกล้สตูของเรา
ไม่ใช่ต่างประเทศนะ เราจะขับผ่านกลางวันเนาะนะฮะแต่กลางคืนตอนนี้มันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วคุณผู้ชม เคยเห็นอยู่นะเวลาขับรถผ่านก็
เฉพาะค่ำคืนวันนี้คริสต์มัสจะมีการฉายตั้งแต่หนึ่งทุ่มไปถึงสองทุ่มนะครับสองทุ่มครึ่งเลยนะ
ส่วนค่ำคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ
นี่ก็สวยเหมือนกันนะครับอ่านะฮะไปดูหน่อยสิ
ถ้าเป็นช่วงปีใหม่เป็นเทศกาลล่าเริง
ก็เป็นเกี่ยวกับ อ่า

ละมิตแสงสีเสียงที่งดงามบนตึกสูงหกสิบชั้น
นี่ตึกนี้นะฮะซึ่งจะแสดงแสงสีคืนละเจ็ดรอบนะฮะ
ตั้งแต่หนึ่งทุ่มไปถึงสามทุ่มระหว่างสิบแปดธันวาคมถึงสามสิบธันวาคม
ส่วนคืนเขาดาวน์สามสิบเอ็ดธันวาคม
จะมีการฉายรอบพิเศษตอนห้าทุ่มห้าสิบห้านาที
เพื่อเขาดาวน์รับปีใหม่เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่สถานที่ใกล้เคียงอย่างเช่นศูนย์การค้าต่าง
ก็มีการประดับประดาษไฟอย่างสวยงาม
ให้กับนักท่องเที่ยวไปชมแบบนี้

ก็ไปถ่ายภาพบรรยากาศนี่กับ

ก็จะมีนักท่องเที่ยวหลายคนไปถ่ายภาพ
ไปซื้ออุปกรณ์มาตกแต่งร่างกาย

ราคาก็นู่นนะฮะสี่สิบเก้าบาทเป็นต้นไป

เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ของกรุงเทพ

ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ

แล้วก็ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ